อย่างที่ คิง พาวเวอร์ มหานครมีการจัดเชิดสิงโตลอยฟ้าสูงถึง สามร้อยสิบ เมตรทีเดียว
นะครับส่วนที่เยาวราชก็คึกคักเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมาครับ
ไปดูที่เยาวราชกันก่อนนะครับซึ่งก็มีการปิดถนนคนเดินนะฮะตั้งแต่เมื่อวานครับก็ปิดการจราจรตั้งแต่บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติไปจนถึงแยกราชวงศ์ตั้งแต่เช้านะฮะก็มีประชาชนจากทั่วประเทศเลยแหละครับใส่เสื้อผ้าชุดแดงเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับหลั่งไหลเดินทางเข้าไปจับจ่ายซื้อของตามร้าน
อยากจะมาไหว้พระไหว้เจ้า

มาไหว้พระแล้วก็ไหว้เจ้า
มาสะดอกเคาะด้วย
ทำบุญเสริมดวงด้วยค่ะ
จากนี้ก็ยังมีประชาชนนะครับ

ก็มีนะฮะใส่เสื้อผ้าสีแดงแบบนี้นะฮะ

เชื้อสายจีนโดยตรงแต่ก็ตั้งใจมาเที่ยว

เป็นชาวเชียงใหม่นะฮะมาจากบินมาจากเชียงใหม่

ที่เยาวราชเนี่ยมีงานเราก็เลยมาอยากมามาร่วมงานแล้วก็ มาดูประเพณีของจีนอะไรแบบนี้ครับผม คนกรุงเทพก็อยากไปเที่ยวเชียงใหม่คนเชียงใหม่ก็
อยากมาเที่ยวกรุงเทพ สลับกันนะฮะนางอุทัยวันจริยะไอศูนย์นะครับเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าที่อยู่ที่ริมถนนเยาวราชเนี่ยเขาก็ สลับ
ขายทุกปีแหละบอกว่าปีนี้เสื้อกี่เผาทั้งของผู้หญิงแล้วก็แบบเสื้อจีนของผู้ชายก็ขายดีนะฮะรวมไปถึงเสื้อยืดลายตามปีนักศัตริย์ก็ยังมีความนิยมสูง
ปีนี้ก็ปีหมูทองด้วยนะครับสำหรับประชาชนที่สนใจจะเข้าไปสัมผัสบรรยากาศตรุษจีนปีหมูทองที่เยาวราชไปได้เลยครับ
เพราะว่าถนนเยาวราชนั้นก็จะปิดเป็นถนนคนเดินไปจนถึงเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ
จัดแสดงเชิดสิงโตบนพื้นกระจกลอยฟ้าครั้งแรกในประเทศไทย
ความสูง สามร้อยสิบ เมตรจากพื้นดินนะพร้อมการแสดงแสงสีเสียงเสริมความเป็นสิริมงคล
กิจกรรมเนี่ยก็มีมาตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์นะฮะนี่เห็นไหมมีฟงมีไฟเชิดสิงโตสิงโตกันไปนะฮะเออ
ใครกลัวความสูงก็อาจจะเสียวหน่อยนะครับอันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ